จะพาไปดูสาวสวยที่มีเสน่ห์แถมเธอนั้นยังเป็นคนขยัน
ว่ากันว่าเธอคนนี้แหละคือธิดาไร่อ้อยตัวจริงเสียงจริงครับ
เธอไม่กินหรูอยู่แพงแซงค่าแรงฉัน ฉันก็เลี้ยงไหว ใจกว่าเดิ
สายลับ เอฟ บี ไอ มีโครโมโซมหรือกรรมพันธุ์ที่มันได้ทำ ว้าว ค่ะ เลยคุณผู้ชม
สวยไหม สวยมาก

น่ารักแบบว่าเข้มเลย

เธอคือน้องหมิวคุณพรธิดาคำปัญญา

บอกว่าเรียนจบปุ๊บก็หันมาสารต่อธุรกิจของครอบครัว
ทำจริงจังมาเป็นสองปีแล้ว ค่ะ
หน้าหวานอย่างนี้ขับเองนะฮะ
ทำเองตัดเองไม่ต้องง้อใคร

รถคันใหญ่ได้เก่งมากเท่มาก
สวยแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
จริงตามโซโลแกนนั้นเลย
ค่ะ โอ้โห ดูดิ
แล้วผมบอกให้คันนี้ไม่ใช่คันละล้านสองล้านนะ

แต่พอเขาซื้อกันมาแล้วเนี่ยนะเขาก็ใช้งานได้แบบยาวครับ
รับจ้างตัดอ้อยทั่วราชอาณาจักร
สวยหวานดุดัน

ช่วงฤดูการตัดอ้อยน้องหมิวงานแน่นเลย

เป็นช่วงสี่เดือนที่เธอน่ะ งานแน่น

ตระเวนรับตัดอ้อยทั่วประเทศ
ออเดอร์ของโรงงานน้ำตาลที่จะต้องตัดส่งอ้อยไง
เขาบอกคิดอัตราค่าจ้างตัดอ้อยคิดกันเป็นตันนะ

เขาบอกรถพ่วงหนึ่งคันบรรทุกได้ประมาณสักห้าสิบตัน

เฮ้ยเป็นหมื่นนะลองไปคูณไปหารกันเอาเองแล้วกัน

เอาเอาลองดูลองดูผมว่า คูณไปคูณมาก็น่าจะมีมี มีราคาที่มันเยอะกว่านี้แหละ
ผมว่าไม่น่าจะประมาณตันละสองร้อยมันอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะ

ค่าอื่นอีกนะเดี๋ยวเราไปคูณกันต่อ
แต่อย่างนี้ความน่ารักของน้องหมิวอีกอย่างคือเป็นคนสบาย

ง่ายอยู่ง่ายก็บอกว่างานที่จะไปตัดอ้อยแต่ละที่มันเยอะ

ตามไปทุกที่ ดี พ่อก็ดูแลคุณแฟนก็ดูแลอย่าง
ไม่ต้องไปห่วงเรื่องความปลอดภัยโอเคดูแลตัวเองได้
ตัวคุณเองนะ ห่วงตัวเองเลยตะเกียก่อนเลยคุณชนะ